คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่มีความคืบหน้ามาจำได้ไหมคะที่เราเคยเล่าไปว่า
พ่อ หึงแม่เพราะว่าแม่เนี่ยอายุน้อยกว่ายี่สิบปีเป็นคนชอบแต่งตัวเป็นคนหน้าตาสะสวยค่ะ
ระแวงว่าจะมีคนอื่นสุดท้ายเอามีดทำครัวเนี่ยแทงหน้าอกสามแผลแทงที่แขนอีกแล้วปักคาอก คาห้องน้ำเลย

ตัวเองหลบหนีไปให้ลูกสาวเป็นคนมาพบศพแล้วพอลูกสาวโทรไปหาพ่อพ่อยังมีหน้ามาถามอีกว่า
แม่ตายแล้วใช่ไหม กูนี่แหละเป็นคนทำไม่ต้องตามหนีอยู่แถวเสรีไทย
ล่าสุดตำรวจจับตัวพ่อรายนี้ได้แล้วนะคะชื่อว่านายจิตติค่ะอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธมีดแทงภรรยาของตัวเองจนเสียชีวิตตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ย ไปจับได้ขณะกำลังลงจากรถไฟที่สถานีรถไฟหนองตมในอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกช่วงเช้านี้เองค่ะ
ตำรวจก็นำตัวนายจิติไปสอบสวนเขาก็ยอมรับแต่โดยดีนะว่าเขาฆ่าเมียจริงเขาบอกว่าเขาหึงแล้วเขาก็หวงด้วย
แต่ฝ่ายสามีเนี่ยนะเขามองว่าบางครั้งมันดูวาบวิวไป
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าภรรยาเขานอกใจเขา
ไปคบหาผู้ชายคนอื่นนานถึงสี่ปี
พอเค้นถามก็ปฏิเสธ
เขาหึงของเขาแล้วเขาก็แค้นใจด้วยเลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้น
จากนั้นค่ะพอฆ่าเมียเสร็จเนี่ยหนีเลย
ขับแท็กซี่หนีมาเพราะว่าอาชีพเขาคือคนขับแท็กซี่
เอารถแท็กซี่ไปทิ้งไว้ในปั๊มที่สระบุรี
ส่วนตัวเองเนี่ยนะคะก็ขึ้นรถโดยสารมาลงที่สถานีขนส่งผู้โดยสารพิษณุโลก
ทีนี้เขาบอกว่าตอนที่นอนหลับพักอยู่ที่ที่พักผู้โดยสาร

ฝันเห็นวิญญาณภรรยาเดินผ่านไปผ่านมาหลายครั้ง
กระทั่งรุ่งเช้าขึ้นรถไฟจากพิศนุโลกมาลงสถานีรถไฟหนองตม
ก็ถูกตำรวจจับตัวได้
ตำรวจสพพรมพิรามก็ประสานไปที่ตำรวจสนบางเขน
ให้มารับตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่งานศพของนางสาวสมหวัง
ภรรยาที่ถูกมีดแทงจนเสียชีวิตนี่แหละ
ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำนะคะ

บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ

ลูกสาววัยสิบแปดปีที่เป็นคนพบศพแม่คนแรก
น้องบอกว่า อยู่กับพ่อแม่ที่บ้านหลังเกิดเหตุตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ส่วนน้องสาวอยู่กับป้าที่พิศนุโลก
ปกติแล้วพ่อกับแม่ทะเลาะกันเกือบทุกวัน
พ่อเนี่ยเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรง

บางครั้งก็ทำร้ายตัวเองด้วย
ก่อนเกิดเหตุลูกสาวบอกว่าเห็นพ่อเริ่มหาเรื่องทะเลาะกับแม่
บอกว่าแม่เนี่ยไปแอบส่องดูหนุ่มในเฟซบุ๊ก
แต่ลูกเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าทะเลาะกันแบบนี้เป็นประจำอะค่ะ
ลูกก็บอกว่าเธอออกไปงานเลี้ยงฉลองกับเพื่อน
ระหว่างนั้นพ่อโทรมาหนึ่งครั้งแต่ว่าเธอไม่ได้รับ
ทีนี้พอเธอกลับเข้าบ้านมาได้ยินเสียงเหมือนมีใครเปิดน้ำทิ้งไว้ในห้องน้ำอะค่ะ

ประตูบ้านไม่ได้ล็อกก็คิดว่าพ่อคงรีบร้อนออกไปทำงาน
พอเข้าไปที่ห้องน้ำปุ๊บโอ้โห เห็นสภาพแม่นอนเสียชีวิตมีดปักคาอกอยู่ข้างชะโครกอะค่ะ
รีบโทรหาพ่อรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
พอโทรหาคุณพ่อพ่อรับสายเธอยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยค่ะ
พ่อบอกว่าแม่ตายแล้วใช่ไหมพ่อเป็นคนแทงเองแหละ
โอ้โหลูกสาวไม่รู้จะตอบอะไรดีอะค่ะ
คนที่ตายอยู่ตรงหน้าก็แม่คนในสายที่บอกว่าเป็นคนฆ่าก็คือพ่อแท้
ถามว่าแล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหนพ่อบอกพ่อหนีอยู่ไม่ต้องตาม
ตอนนี้ที่ตำรวจจับตัวพ่อได้น้องก็บอกว่าก็ดีใจนะคะ
ที่รู้ว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้คิดสั้น
คือเธอกลัวว่าพ่อจะคิดสั้นฆ่าตัวตายหนีความผิด
ถามว่าโกรธพ่อไหมที่ทำแบบนี้เธอบอกเธอให้อภัย
ให้อภัยพ่อเสมอแต่เสียความรู้สึกและผิดหวัง
ไม่คิดว่าพ่อจะทำแบบนี้กับแม่ได้ลงคอ
ให้อภัยค่ะคือหนูก็ในใจหนูโกรธไม่ลงอะ
หนูก็อยู่กับเขาทั้งสองคนหนูรักเขาทั้งสองคนมากพอกันคือหนูโกรธไม่ลงอยู่แล้ว
ก็แค่แบบมีผิดหวังที่เขาทำอย่างนี้
หนูดีใจค่ะที่แบบเขายังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าหนูกลัวเขาจะทำร้ายตัวเอง
เสียทั้งสองคนไปเลยแบบไม่ได้ติดต่อแบบไม่ได้ไปหาไม่ได้เห็นหน้ามันจะมันรู้สึกแย่
สำหรับพิธีชาปนกิจศพของนางสมหวังเนี่ยนะคะ ก็จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์